มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์แหละ

เฮ้ยพี่พี่ถ่ายรูปผมเหรอพี่ถ่ายรูปผมตอนผมขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าเหรอ

อะไร
โอ้โห

นี่ทำผิดหนึ่งคือขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้า

คลิปนี้พี่สาวของผู้ชายที่ถูกทำร้าย

น้องชายถูกทำร้ายตามในคลิปนั่นแหละ
พาแฟนมาทำธุระระหว่างที่เดินอยู่บนทางเท้า

แต่มันเป็นจังหวะเดียวกับมีมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
ออกจากซอยมาขี่ย้อนสอนแล้วขึ้นทางเท้า
ป๊าบจะขี่ไปปั๊มน้ำมันว่างั้นเถอะนะครับ

วันนี้ทีมข่าวได้สัมภาษณ์กับคุณเบียร์

เล่าบอกว่า ยี่สิบเก้ามกราคมครับพี่ สิบโมง
เขาพาแฟนไปทำธุระที่ร้านเสริมความงาม

แต่ยังไปไม่ถึงร้านร้านยังไม่เปิดนะครับ

ระหว่างนั้นนะครับคนขี่นะฮะมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ย้อนสอนขึ้นทางเท้ามา

ผู้ก่อเหตุถามว่าเฮ้ยมายืนขวางอะไรตรงนี้
ไม่เห็นเหรอเขาจะไปหนึ่งแล้วนะ

แล้วจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ขี่ไปเติมน้ำมัน
แต่จากคลิปวงจรปิดนะครับระหว่างเติมน้ำมันที่ปั๊ม
จะเห็นว่าผู้ก่อเหตุคอยเฉง้อมอง
คอยเฉง้อมองมาทางคุณเบียร์นะครับ
พอเติมน้ำมันเสร็จปั๊บผู้ก่อเหตุก็ขี่รถมาหาเขาอีก
แล้วด่านะฮะมองทำไมนะครับ
แล้วคราวนี้ตรงเข้าทำร้ายเลยต่อยเข้าที่นะครับ
คิ้วซ้ายแล้วก็ใช้เก้าอี้เห็นไหมเก้าอี้ขาว
ฟาดไปอีกจนรถกระบะคันสีขาวที่จอดอยู่ข้างหลังนะครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ก่อเหตุเข้ามาเฮ้ยอย่าอย่าไปทำเขา

แต่เขาก็ยังเข้ามาหาเรื่องเราอย่างนั้นเหรอ?
ใช่ครับประมาณว่าผมไปบังบังทางเขาครับ
เขาจะไปเติมน้ำมันแล้วผมยืนอยู่บนฟุตบาทไปบังทางเขา
แล้วก็คราวนี้เขาก็หาว่าผมไปมองหน้าเขาด้วย
แล้วผมเดินหนีมา มาหน้าคลินิกแล้วจะเข้าคลินิก
เขาก็เดินตามมาครับผมแล้วเพื่อนเขาอะที่ขับรถอ่าขับรถกระบะครับ
มาจอดเขาก็มองหน้าผมแล้วก็ถามผมว่ามีเรื่องอะไรกัน
แต่เขาถามแบบว่าดุเลยนะครับ ครับผม
แล้วคราวนี้เขาก็ขึ้นมาทำร้ายร่างกายผมเลยหน้าคลินิก
คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม

ครั้งแรกเลยนะครับโดนต่อยที่คิ้วโดนตรงคิ้วครับผม
แล้วก็โดนตรงคิ้วเสร็จแล้วผมก็เอามือกันไว้ทัน

เอาเก้าอี้หน้าคลินิกอะครับฟาดผมเป็นเป็นที่ตรงแขน
แล้วก็หลังจากนั้นก็ผมก็กันไปเรื่อยครับ

เมื่อตอนเที่ยงคุณผู้ชมเที่ยงที่ผ่านมาในผู้ก่อเหตุ
มอบตัวที่สนวังทองหลางแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวน
หาชนวนเหตุนะครับแล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ในข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็พรบจราจร
แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้เขาจะลดความหัวร้อนลง
ผู้สื่อข่าวถามว่าโกรธเรื่องอะไรเนี่ยนะฮะถึงมาก่อเหตุขนาดนี้
เจ้าตัวไม่ตอบนะครับแต่บอกว่า
เดี๋ยวอยากจะขอโทษน้องเบียร์นะแล้วก็รับทราบทุกข้อกล่าวหาครับ

เนื่องจากอะไรอะคะคุณพี่ คือ เขามาตัด

เปล่าครับผมก็แค่ไปเติมน้ำมันแล้วเขาขวางแค่นี้เองครับ

พี่จ๋าแล้วเราได้เจอคู่กรณีหรือยังอะจ๊ะ

ค่ะ อืมแล้วเราบาดเจ็บตรงไหนบ้าง ว่าเราผิดเอง อ๋อไม่เลยครับผม
ไม่ครับมีแต่เขาผมต้องขอโทษเขาแล้วครับเพราะเขาบาดเจ็บ
จะขอโทษเขาว่ายังไงบ้าง ก็ง่ายๆก็ผู้ชาย
ขอโทษตรงนั่นแหละครับผม โอ้ นะฮะ
ก็พอใจเย็นแล้วน่ารักทีเดียวเป็นคนละคนเลยนะ
ก็อยากให้ใจเย็นกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ